เมื่อวานนี้แฮชแท็กถามตรงกับจอมขวัญเนี่ย
ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะ

เพราะว่ามีคนดูรายการถามตรงกับจอมขวัญ
ทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็น

แล้วก็ไปรีรันอีกครั้งตอนประมาณสี่ทุ่ม
ในรายการถือว่าเป็นมวยคู่เอก
เพราะมีการเชิญสองคนนี้มาก็คือคุณอุหฤทัยกับคุณไผ่ดาวดิน
ประเด็นที่มีการพูดคุยมีการแสดงวิสัยทัศน์กันนะฮะ

เขาบอกเขาก็จะไม่เข้าร่วมคณะกรรมการสมารณฉัน

ให้พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีลาออก
ส่วนคุณอุ๊เองก็พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งตั้งแต่ปี
ห้าเจ็ด และเข้าสู่วังวนของการปฏิวัติ
แล้วก็นี่แหละฮะพลเอกประยุทธ์เข้ามาแก้ปัญหา

คุณไผ่ก็บอกว่าแต่นี่คือการปกครอง
ที่ทหารเข้ามาใช้อำนาจทางการเมือง
ใช่คือคุณภัยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
กงล้อเนี่ยมันต้องไหลไปตามธรรมชาติ
กลายเป็นว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตทหารเข้ามาคือไปฝืนธรรมชาติ
แล้วคุณนุ๊กบอกว่ารัฐธรรมนูลปีหกศูนย์เนี่ย
เป็นฉบับที่ดีที่สุดเป็นฉบับปราบโกง
เออนะฮะแต่ว่าคุณไผ่ก็บอกเนี่ยเผด็จการประชาชนไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้
ผลักสายไล่ส่งประชาชนอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็คุณอุ๊พูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพบอกว่ามีได้
แต่ต้องไม่ละเมิดบุคคลอื่นและไม่ล่วงเกินสถาบัน
ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่คุณอุอาริไทย
ก็เสียงดังขึ้นมาทันทีนะฮะแต่จริงเสียงดังหลายจังหวะแล้วนะนะครับ
แล้วคุณไผ่ก็ พูดแทบไม่ทันเลย
ขนาดคุณจอมขวัญอยู่ตรงกลางแล้วบอกพี่อู๋พี่อู๋หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวให้น้องไผ่เขาพูดก่อนปรากฏว่าโอ้โหพี่อู๊ดก็เสียงดังขึ้นมาทันทีเลย
ในรายการดุเด็ดเผ็ดมันมากจนคนดูก็ลุ้น
จะจบยังไงนะฮะจะลงได้ไหมหรือว่าจะยังไงนะฮะ
แต่คุณผู้ชมฮะในรายการหลายคนดูไปแล้วหรือว่าจะดูย้อนหลังกันอีกก็ได้นะครับ
แต่ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศหลังจบรายการกัน

คุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะบรรยากาศเวลาโอ้โหในรายการเขา เถียงกัน

แต่ว่าหลังรายการเนี่ยเขาเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
วันนี้พี่อู๋มาอาจจะแบบมีแบบอารมณ์บ้าง
ไม่ใช่เวลาพี่อู๋พูดพี่อู๋เต็มที่อยู่แล้วเหมือนร้องเพลงนั่นแหละค่ะ

แน่นอนแล้วพี่อู๋ก็ฟังเขามานานเป็นปีแล้ว
คนไทยเขารู้สึกนะพี่อู๋ก็รู้สึก
แล้วขอพูดแค่ไม่กี่นาทีเอง

ยินดีครับดีมากเลยเราได้เข้าใจความเป็นมนุษย์
เราเข้าใจวิธีคิดทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่ง
ที่แตกต่างจากเราที่เหมือนเราอยู่คนละโลกเดียวกัน

ผมก็พยายามทำพยายามฝึกแล้วก็พยายามทำอยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรที่แกใช้อารมณ์กับเรา

คือสันติวิธีมันยากอย่างนี้แหละครับ
ถ้าให้คะแนนเรื่องอารมณ์คุณไผ่ก็ได้ไป
สามารถควบคุมอารมณ์ได้ทั้งในรายการแล้วก็นอกรายการนะฮะ
คุณไผ่เขาวางตัวไว้แบบนี้ตลอดเกือบชั่วโมงในการให้สัมภาษณ์นะฮะ
แล้วก็ท้ายรายการเนี่ยคุณแจ๊กกะรีนก็ไปจับมือพี่อุ๊มาขอสัมภาษณ์โอ้โห
คุณแจ๊กรีนบอกว่าตัวพี่อุ๊นี่ร้อนมากเลย
คือร้อนฉ่ามาจากในรายการนั่นแหละฮะ
แต่พอออกมานอกรายการก็อารมณ์เย็นลงนะครับ
และทั้งคู่ก็จับไม้จับมือกันนะคุณนะ
จับไม้จับมือกันแล้วก็มีการพูดคุยด้วยเสียงที่แบบว่า
เขาเรียกว่าอะไรดีคุณ เสียงซอฟต์อะอ่อนโยนลงนะฮะ เสียงซอฟต์อะ
พูดถึงเรื่องของการอยู่ร่วมกันโดยสิทธิตามประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้นะฮะ
พี่อุ๊บอธิบายว่าเราต้องอยู่ร่วมกันยังไง
คุณไผ่บอกเราก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับ
รับฟังความคิดเห็นอะไรแบบนี้หรือการดีเบตในรายการแบบนี้เป็นสิ่งที่ดี
จับไม้จับมือกันปุ๊บแยกย้ายเดินทางกลับ

แต่ว่าความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของทั้งสองคนยังมีต่อนะครับ
หลังจากที่ออกรายการถามตรงกับจอมขวัญ
โดยคุณไผ่ดาวดินระบุว่าผมเสียดายที่หลายประเด็นไม่ทันได้พูด
เสียดายที่ใช้โอกาสในการสื่อสารเนื้อหาไม่ดีพอ
ผมไม่รู้จะอธิบายอย่างไร
คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ของคุณไผ่ก็บอก
ไม่เป็นไรเรารับฟังท่าน
เรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในรายการนะฮะ
ในขณะที่คุณอุฮารุทัยโพสต์ข้อความ

การส่งสารในวิธีนี้ถือว่าไปถึงแล้วค่ะ
แม้ว่าเขาไม่ชอบแต่เขาจะได้ยิน
ใครที่ขวัญอ่อนก็อย่าไปดูค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ของคุณอุ๊กับคุณไผ่
แต่คุณในโลกโซเชียลเนี่ย
มีหลายคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะ
เมื่อวานประเด็นหนึ่งที่มีการดีเบตกัน

ก็คือคุณอู้บอกว่าตั้งคำถามว่าไอลอร์คือใคร

เรื่องความเป็นประชาธิปไตยนะครับ
ทีนี้เนี่ยคุณอู๋บอกว่าตนเองรับไม่ได้นะ
ไอลอร์รับเงินจากต่างประเทศ

คือ คุณ อุ๊บอกว่ารับ เงินรับงานมาจากไหน แล้วรับเงินค่ะ
ใช่ รับเงินมาจากต่างประเทศ
แล้วตั้งใจจะมาแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้า

คน สิบหกจุดแปด ล้านคนเป็นคนทำประชามติ ให้ผ่าน

คือนี่เป็นส่วนหนึ่งในการพูดในรายการนะฮะ
ทีนี้ทำให้ไอรอเขาก็ร้อนเลย
เขาต้องออกมาชี้แจงผ่านโลกโซเชียลเลยนะฮะ
ในช่วงหัวค่ำเนี่ยนะฮะไอลอชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กนะ
ค่ะไอลอบอกว่าที่มาของเงินสนับสนุนองค์กร
โดยบอกว่าไอลอร์ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้า
เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิทธิมนุษยชน
ซึ่งทำงานกับภาคประชาสังคมแล้วก็คนทั่วไปในสังคม
เป้าหมายเพื่อ ให้เป็นไปหลักการตามหลักการประชาธิปไตย
เสรีภาพในการแสดงออกสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมือง
และระบบยุติธรรมไทยที่เป็นความเป็นธรรม
และตรวจสอบได้กว่าในปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะ
ไอลอมีการชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่า
สิ่งที่ถูกตั้งคำถามถึงแหล่งเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมนั้น
ไอลอบอกว่าได้รับการสนับสนุนมาจากแหล่งเงินทุนต่างๆ

ซึ่งหลักการทำงานกับแหล่งเงินทุนนั้นจะพิจารณาว่า
แหล่งเงินทุนที่จะให้มา
ตรงกับวัตถุประสงค์สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรหรือไม่
ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมาจากประเทศใด
และแหล่งเงินทุนไม่ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดรูปแบบ

ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดโปร่งใสตรวจสอบได้
ง่ายคือไม่ว่าใครจะมาเป็นแหล่งเงินทุนก็แล้วแต่
แต่ไม่ใช่ว่าจะจูงจมูกไอลอได้นะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะชักจูงหรือชี้ทางให้ไอลอเดินได้
ถ้าเกิดว่าคุณจะให้เงินมาแล้วไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์

นี่แหละก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็ถูกยกมาตั้งคำถามเยอะเหมือนกันนะฮะ
สำหรับคุณอูฮารุทัยเมื่อวานนี้ที่มีการหยิบยกประเด็นนี้พูดขึ้นมา
ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชรนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นช่วงที่มีการดีเบตกันนะคะ
เด็ดเผ็ดมันเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูก็จะได้เห็นนะคะ
ท่าทีท่วงทำนองจากทั้งฝั่งคุณอุหฤทัยกับคุณไผ่ดาวดิน
มีจังหวะหนึ่งนะไผ่ทำลักษณะคือเหมือนจะปิดหูอะค่ะ
คือลักษณะพี่อู๋คือเหมือนแกว้าขึ้นมา
เพราะฉะนั้นไม่แปลกเวลาที่จะสวมบทบาทในการดีเบต
แกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
หลายคนถึงขั้นเมื่อวานเนี่ยร้องเพลงไม่รักดีของคุณอู้เลยนะ
แต่ว่ามันมีข่าวออกมานะคุณในโลกโซเชียลบอกว่า
บางร้านเนี่ยเขาไม่ให้นักร้องของร้านหมายถึงว่าผับบาร์ร้านอาหารนะ
ไม่ให้ร้องเพลงของอุหาริไทยอีกเลย
หลังจากที่เมื่อวานดูรายการถามตรงๆกับจอมขวัญนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนวันนี้นะครับก็ห้ามพลาดเหมือนกันถามตรงกับจอมขวัญ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเวลาเดิมที่ออกอากาศกันทุกวัน
เพราะจะมีอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือหมอตุลสิทธิสมวง

กับคุณสมยศพฤกษาเกษมศุข จะมาออกรายการแสดงวิสัยทัศน์กัน
ซึ่งหลายคนบอกว่ามีรายการแบบนี้ก็ดีนะ

คือเหมือนจับเขามาแบบแสดงความคิดเห็นนะฮะ
มาพูดถึงเรื่องของจุดประสงค์ในข้อเรียกร้องต่างนะฮะ
เหมือนเป็นเวทีดีเบตที่ทำให้ประชาชนได้รับฟังทั้งสองด้าน
ก็เป็นสองคั่วความคิดวันนี้ที่จะเจอกันนะคะแขกรับเชิญ
หมอตุลเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ปกป้องสถาบันนะคะ
ส่วนคุณสมยศก็บอกว่าจะต้องมีการปฏิรูปเรื่องของสถาบัน
เพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามน่าสนใจ
เออนะฮะเพราะคุณสมยศเนี่ยก็เพิ่งจะรับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำเหมือนกัน นะฮะ ค่ะ